เอาจากรถมาดูความเคลื่อนไหวการเมืองกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าคึกคักไม่แพ้หนุ่มที่ไปดูรถไปดูสาวเลยแหละ

เมื่อวานนี้กกตเห็นชอบแผนเลือกตั้งสส.
แล้วก็เตรียมที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีกับคอสช.
นำไปใช้หารือกับแม่น้ำห้าสายแล้วนะคะ
รวมถึงนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันต่อผู้นำต่างชาติเป็นมั่นเป็นเหมาะเหมือนเดิม
ว่าจะจัดงานเลือกตั้งให้โปร่งใสที่สุดค่ะ
นายกรัฐมนตรีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ย้ำนะคะว่า
ไทยกำลังเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็หวังค่ะว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ยืนยันว่ารัฐบาลให้เสรีกับภาคการเมืองมาโดยตลอด

ซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็แสดงความยินดีต่อพัฒนาการ
เขาใช้คำว่าพัฒนาการการเมืองไทยค่ะคุณ
เราก็ยังมีพัฒนาการอยู่ที่เดินหน้าไปตามรถแมพอย่างที่ให้สัญญาเอาไว้
แล้วก็หวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ของไทยจะประสบความสำเร็จด้วย
เยอรมนีเองพร้อมจะให้ความร่วมมือกับไทยในทุกๆด้านค่ะ

รัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็ออกมาบอกแล้วว่า
การเสร็จแล้วเรียบร้อย คาดว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้ในเร็วๆนี้นะคะ โดยมีรายงาน
บอกว่าที่ประชุมกรกตเห็นชอบกับแผนเตรียมการเลือกตั้ง
หลังพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้
แล้วก็ส่งให้คอสชและรัฐบาลแล้วตามที่มีการร้องขอมา
เพื่อจะได้นำเข้าพิจารณาในที่ประชุมคอรมอสัปดาห์หน้า
ก่อนจะนำไปหารือในการประชุมแม่น้ำห้าสาย

ระยะเวลาในการปฏิบัติแต่ละเรื่องก็จะเร็วขึ้น
จากแผนเดิมประมาณสักสองสัปดาห์ได้ค่ะ
โดยแผนปฏิบัติการล่าสุดที่เสนอไปนะคะก็คือ
หลังพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้

ให้มีการเลือกตั้งสอสอขึ้นทูลเกล้า
แล้วก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมด้วย
จากนั้น ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ จะมีการประกาศ

และกำหนดวันรับสมัครเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม
นายปรีชาเริบสมบูรณ์สุขหนึ่งในกรรมการนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะคะหนึ่งในกรรมการหาเสียงพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่ามั่นใจ
ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะสามารถกวาดที่นั่งสสในจังหวัดเลยได้ทั้งจังหวัด
นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ววาธกรรมแบบนี้มาอีกแล้วนะคะ

บอกว่าเขาจะได้ทั้งจังหวัดเลยแล้วก็เชื่อด้วยว่านักการเมืองต้องจับมือกันแก้วิกฤตชาติ
อ่าไหนขอฟังเสียงความมั่นใจนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยไม่จับหรอกวิ่งตามมา ไม่จับหรอกแต่วิ่งตามมา
เชื่อผมเถอะผมเนี่ยอยู่การเมืองมาสามสิบกว่าปี
ไม่บอกว่าไม่จับไม่จับสุดท้ายก็วิ่งตามมาหมด
เห็นไหมผมนี่เป็น อดีตรัฐมนตรีคนแรกที่มาก่อน
สุดท้ายวิ่งตามผมมาหมด เพราะเขารู้
เพราะรู้ว่าประเทศมันเดินไม่ได้ต้องร่วมกันจับมือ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

แหม ไม่มีใครบังคับ

บังคับไม่ได้หรอกนี่สิทธิเสรีภาพประชาชน
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็บอกว่าโอ๊ยไม่กังวลใจหรอก
ที่อดีตสสย้ายซบพักอื่นเกือบสามสิบคน
เลือดออกขนาดนี้ยังมีแรงอยู่
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะโดนหนักกว่านี้อีกค่ะ
สสย้ายพักออกกว่าครึ่งพักด้วยซ้ำ
แถมยังถูกดูแคลนจากภาคการเมืองอื่นอีก

คนที่จะชี้ขาดการแข่งขันนี้ได้
ก็มีแต่ประชาชนเท่านั้นแหละค่ะ

คิดซะว่าเป็นโรงเรียนสร้างคนการเมืองไปก็แล้วกัน
การปฏิวัติปี สี่เก้า ไทยรักไทยเนี่ย
ออกไป กว่าครึ่งพรรค นะคะ

ต้องหาผู้สมัครหน้าใหม่หมดเลย
จนโดนคนดูถูกดูแคลนในเบื้องต้นว่า

ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งประชาชนไว้วางใจนกแลนะคะ

ก็ทำให้คนที่ถูกสบประมาทว่าเป็นนกแลนั้น

แล้วครั้งนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คนเท่าที่ทราบนะคะ

เราก็พร้อมที่จะสร้างคนใหม่
ก็จริงนะก่อนนั้นเนี่ยผลโพลสำรวจจำได้ไหมคุณ

เพราะว่ารู้สึกว่าก็มีแต่หน้าเดิมเรื่องเดิม
คนเดิมช่วงนี้เลือดใหม่ก็มาแรงเหมือนกัน

ปิดท้ายกันที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ค่ะ
ออกมากล่าวถึงท่าทีของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่เขายืนยันบอกว่ายังไงเลือกตั้งเนี่ย
ตามรถแมพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าแน่นอน

มันก็จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้
ขณะนี้คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรค

ยกเว้นบางพื้นที่เท่านั้นที่ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
ก็ต้องรอการประกาศแบ่งเขตการเลือกตั้งจากกกตซะก่อนค่ะ
ทั้งนี้หลังจากกรกตประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งได้เมื่อไหร่ไม่เกิน สาม สัปดาห์
ตัวแทนสาขาพักประจำจังหวัดก็จะสำรวจความเห็นของประชาชน
ในการสัญหาผู้สมัครลงพื้นที่นั้นๆทันทีค่ะ